ผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมสันทนาการ
เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศให้กับนักเรียนนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือภาพกิจกรรมที่คณะเจ้าหน้าที่จากกรมอาเซียน กรมสารนิเทศ
และจากสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเชียงใหม่
ได้จัดให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเชิงดอย
ดอยสะเก็ดศึกษาจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายมูลนิธิยุวทูตความดี
เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพื่อสันทนาการให้ความรู้กับเด็ก
เกี่ยวกับมิติงานด้านการต่างประเทศ
และความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน

ในโอกาสที่คณะผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ตามโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อย

ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน
ทั้งยังได้เยี่ยมชมนิทัศกาลอาเซียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านเชิงดอย
นางกันนิกาคำดวงดาวครูชำนาญการพิเศษผู้สอนวิชาอาเซียนศึกษาโรงเรียนบ้านเชิงดอยเผยว่า
ในการจัดการเรียนการสอนวิชาอาเซียนศึกษา นอกจากความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับประชาคมแล้ว
สิ่งที่ทางโรงเรียนมุ่งเน้นคือการทำกิจกรรมที่ให้นักเรียน
ได้เรียนรู้ทั้งวัฒนธรรมที่แตกต่างและวัฒนธรรมที่มีร่วมกันของชาติสมาชิก
ด้านวัฒนธรรม เราก็จะสอนบอกว่าอะลองดูซิว่าความคล้ายคลึงกัน
หรือว่าแตกต่างกันใน สิบ ประเทศอาเซียนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่คล้ายคลึงกัน แตกต่างกัน
อย่างที่เราสอนตอนนี้ที่เราเห็นพวกนี้ก็คืออาหารอาเซียน
มีสิ่งไหนบ้างที่เหมือนกันอย่างข้าวหนุกงาเนี่ยก็เหมือนกับทางลาว
ข้าวส้มเงี้ยวก็เป็นอาหารที่มาจากมีพื้นฐานมาจากพม่า
ด้านนางพิมรัตน์กาวีครูชำนาญการพิเศษหัวหน้าฝ่ายงานวิชาการโรงเรียนบ้านเชิงดอยระบุว่า
ในฐานะโรงเรียนในโครงการยุวทูตความดี
รวมถึงการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
เช่นการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นต้น
นายชัยสิริอนามานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
โครงการยุวทูตความดีริเริ่มโดยกระทรวงการต่างประเทศ

เพื่อมุ่งพัฒนายาวชนให้มีคุณภาพคุณธรรมและจริยธรรม
กระทรวงต่างประเทศมองเห็นแล้วว่า เด็กๆเนี่ยจะเป็น จุดเริ่มต้นนะฮะที่เราจะต้องสั่งต้องสอนว่า
เราทำความดีเพื่ออะไร เราทำความดีเพื่อตัวเราเอง
เราทำความดีเพื่อครอบครัว เราทำความดีเพื่อ จังหวัด
เราทำความดีเพื่อประเทศชาตินะฮะเรามีคุณธรรมมีจริยธรรม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องได้รับการสั่งการสอนนะครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรา ถึงแวะเวียนมาที่โรงเรียน ดอยสะเก็ดแห่งนี้นะฮะ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังระบุว่า
ปัจจุบันโครงการยุวทูตความดีอยู่ในพระราชูปถัมภ์
ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
และมีโรงเรียนที่เข้าร่วมเป็นเครือข่ายทั่วประเทศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน
ซึ่งกิจกรรมในเครือข่ายนั้นมีหลากหลาย
ทั้งการอบรม การรณรงค์เสริมสร้างคุณธรรม
รวมถึงการคัดเลือกนักเรียนจากโรงเรียนในเครือข่าย
ให้ได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างประเทศ
เพื่อพัฒนาโลกทัศน์ของนักเรียนด้วย
ขณะที่การลงพื้นที่จังหวัดต่างของคณะผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศ
ตามโครงการบัวแก้วสัญจร ก็จะได้มีการเยี่ยมเยือนและจัดกิจกรรมสันทนาการ
รวมถึงให้ความรู้กับนักเรียน
ในโรงเรียนเครือข่ายโครงการยุวทูตความดีที่อยู่ในพื้นที่